วานนี้เรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาล

พยาบาลกระชากศีรษะคุณตา
ที่ระยองเข็นคนไข้ตกเตียง

เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาที่โรงพยาบาล
ที่จังหวัดชนบุรีค่ะมีสาวคนหนึ่งค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นการตัดเพาะ
บอกว่าคุณพ่อไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แต่ก่อนที่จะรักษาพยาบาล

มัวแต่ถามเกี่ยวกับเลขประจำตัวประชาชน
เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
คือเป็นการร้องเรียนว่า

เขาตั้งคำถามแบบนี้นะคะสรุปสั้นเลย
เขาถามว่า๑ชีวิตกับเลข๑๓หลัก

ถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบตีค่ะ

ล่าสุดอาการก็ยังคงสาหัสนะคะ
คือกระดูกหน้าผากกระดูกจมูกเนี่ย

คำพูดที่เธอโพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ใช้เป็นข้อความที่เป็นลักษณะตัดทอ
บอกว่าไม่รักษาพ่อของเธอ
หลังถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสมัว
แต่มาถามเลขสิบสามหลัก

ก็คือนางสาววรประพาโฮเพชร

ของนายจรรโฮเพชรอายุหกสิบเจ็ดปี
ผู้เป็นพ่อที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง

แต่พยาบาลไม่ยอมรักษาให้
อันนี้เป็นคำพูดของลูกก่อนนะคะ

บอกแค่ให้นำเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลัก

รอไปสองชั่วโมงจนถึงห้าทุ่ม

จึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชนบุรีต่อ

ที่พ่ออาการสาหัสปางตาย
ทางโรงพยาบาลบางละมุงเองนะคะ
ที่ผู้หญิงคนนี้ได้โพสต์ไว้เนี่ย
เขาก็มีการชี้แจงออกมาเหมือนกันนะคะ

เขาบอกก็ทำไปทุกอย่างตามขั้นตอน

จากรถอาสากู้ภัยสามทุ่มครึ่ง
มีแพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแล

ทั้งการเช็ดตัวทั้งการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
จากนั้นผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง

เริ่มให้น้ำเกลือผู้ป่วยและประเมินอาการ
โดยมีญาติเข้ามาแสดงตัว
และตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่พอเห็นญาติมา
ก็เลยขอเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก

ขอสิบสามหลักแล้วจะเอาไปทำให้
จากนั้นทางโรงพยาบาลชี้แจงว่า
และรอผลเกือบหนึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าผลสแกนออกมาก็คือ

และเกินขีดความสามารถที่โรงพยาบาลบางละมุง

ก็เลยประสานต่อส่งตัวต่อ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรี

และส่งตัวตอนประมาณตี
อันนี้เป็นโรงพยาบาลอธิบายนะคะ
ขณะที่ทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายจรรย์เดินทางไปแจ้งความ
ที่สพนปรือโดยนำหลักฐาน
ซึ่งน่าจะบ่งชี้ถึงสาเหตุ

ที่เข้าไป แจ้งความที่สน.หนองปลือ
นี่เป็นกรณีซึ่งเกี่ยวกับสาเหตุ

เอาหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจ

แต่บอกเพียงว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของ
แก๊งเงินกู้บุกมาทวงเงิน

ตอนนี้ตำรวจก็นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
และจะเชิญญาติมาสอบปากคำอีกครั้งค่ะ
เรื่องราวที่มันเป็นประเด็นมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
หลังจากที่คุณอินทิราเธอนำเรื่องราวนี้
โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็เป็นข่าวมา
มีการตั้งคำถามเธอคล่องใจเหลือเกินค่ะว่า
หนึ่งชีวิตเนี่ยคือกับเลขสิบสามหลักเนี่ย
อันไหนมันจำเป็นอันไหนมันสำคัญมากกว่ากันทีนี้
ดิฉันก็พยายามหาคำตอบให้นะคะ
โทรไปสอบถามอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรี
ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเช่นเดียวกัน
ทีนี้อดีตผู้อำนวยการท่านนี้บอกว่า
คือก็มันก็มีเรื่องของขั้นตอนมันเป็นกฎระเบียบเบื้องต้น

แน่นอนนะคะว่าต้องพกบัตรประชาชนไปด้วย
ถามว่าบัตรประชาชนเลขสิบสามหลัก
มีความจำเป็นมีความสำคัญยังไง

เรื่องของสิทธิ์ในการรักษาอันนี้สำคัญ
ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าต่างด้าวเข้ามาในไทยเยอะ
แล้วมีการมาสวมสิทธิ์กันเยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขามาแย่งสิทธิ์คนไทยเนี่ย
คนไทยเองก็จะไม่ได้รับการรักษาที่ดี
จะไม่ได้รับการบริการที่ดีนะคะ

มันก็เป็นไปตามกฎตามระเบียบ
แต่แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

มันไม่ครอบคลุมเคสนี้
ถามว่าผู้ป่วยถ้าเกิดมาในลักษณะฉุกเฉินแบบนี้เนี่ย
อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่า
คือมันก็อรุมอร่วยได้ค่ะ
มันไม่ต้องเป๊ะขนาดว่ากฎระเบียบกับจัญญาบันวิชาชีพ

เขามาสาหัสเลือดท่วมหน้า

คุณแค่เช็ดเอาน้ำเกลือให้

ใช่แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามาสาหัสแบบนี้เนี่ย
ก็ไม่ต้องไปตามกฎตามระเบียบเป๊ะหรอกค่ะ
เพราะว่าชีวิตคนสำคัญกว่าเลขสิบสามหลักยืนยันนะคะ
ประเมินก่อนรักษาก่อน
แล้วค่อยทำเรื่องของประวัติตามมา

นี่แหละเขาถึงบอกว่ามีความจำเป็นไงคะ
ว่าประชาชนคนไทยจำเป็นต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ